การทำหนังใหญ่เป็นการใช้ทักษะความชำนาญของช่าง
ช่างจะต้องมีความเชี่ยวชาญในแต่ละขั้นตอน
ซึ่งช่างจะต้องใช้เวลาในการทำงานยาวนานและต่อเนื่อง
และการทำหนังใหญ่ขึ้นมาแต่ละครั้งจะมีค่าใช้จ่ายสูง
ทำให้ในปัจจุบันช่างทำหนังใหญ่ลดน้อยลง
อีกทั้งการจัดการแสดงหนังใหญ่ในปัจจุบัน
ก็จะเน้นการแสดงในเรื่องรามเกียร
ดังนั้นรูปแบบการทำหนังใหญ่ของช่าง

สำหรับใช้เชิดเป็นตัวละครต่างในการแสดงรามเกียรเป็นหลัก
ร่วมสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดย ธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน